คุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้น่าจะถกเถียงกันอยู่ในใจหรือว่าคุยกันกับเพื่อนเนาะ
ประเด็นมันเป็นแบบนี้ค่ะเรื่องนี้มีสี่คนหลักนะคะ
คนที่สามชื่อว่าหญิงเป็นคนซื้อจากตัวแทน
คนสุดท้ายชื่อว่าลักษณ์คือคนซื้อแล้วเธอก็บอกว่าเธอคือผู้เสียหาย
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะสี่คนหลักนะคะ
ลักโอนเงินให้หญิงครบถ้วนนะคะ มีเอกสารหลักฐานในการโอนเงินนะคะ
ลักษณ์เนี่ยโอนเงินครบโอนเงินให้หญิงแต่ปัญหามันเกิดตรงนี้ค่ะ
ไม่ยอมโอนภายในระยะเวลาที่กำหนด กำหนดว่าห้ามเกินห้าโมงเย็นนะ
แต่โอนให้หกโมงเย็นวิปครีมก็เลยตัดสินใจว่าอ้าว
ไม่ได้โอนเงินตามกำหนด งั้นก็ถือว่าไม่ได้ซื้อขายกันก็แล้วกัน
ที่เหลืออยู่ในมือตัวเองเนี่ยมีอันไหนถูกบ้างปรากฏว่ามีอยู่ใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งอ่า
คนซื้อที่เธอบอกเธอเป็นผู้เสียหายอะ อืม ก็มอบอำนาจให้พ่อที่เป็นตำรวจอยู่ที่อุดรธานีทำเรื่องอายัดเลย
เพราะว่าตัวลักษณ์เองเนี่ยเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ ขนมก็เลยตกใจขนมบอกอ้าวแล้วมาอายัดได้ยังไง
ไปถึงสำนักงานสลากเขาบอกโอ้โหนี่นี่คือใบที่ถูกอายัดเอาไว้เนี่ย
เธอเลยไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเพราะว่าเธอกำหนดเงื่อนไขแล้ว
ก็เป็นเพื่อนขนมไม่ใช่เหรอเขาขอยืดเวลาจ่ายเงินขอยืดหน่อยก็แล้วกัน
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าหญิงยังไม่ได้โอนยอดทั้งหมดมาให้เธอตามเวลาที่กำหนด
ก็โอนคืนให้กับขนมที่เป็นยี่ปั๊ว แล้วก็ย้ำแล้วว่าถ้าไม่โอนเงินเนี่ยการซื้อขายเป็นโมคะนะ
เธอบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะก็อยากให้เห็นใจเธอด้วยนะ
ว่าถ้าไม่ถูกรางวัลเนี่ยเธอจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงได้รับเงินโอนมาหรือเปล่า
ได้รับเงินโอนจากหญิงมาหรือเปล่า ส่วนที่มีการส่งข้อความแชทแสดงความยินดีเนี่ย
ก็เพราะว่าหลังจากที่มีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ก็เป็นปกติที่จะแสดงความยินดีกับตัวแทนที่รับไปอีกทอดนึง
โดยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยหญิงโอนเงินมาให้แล้วหรือยังด้วยซ้ำ
แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยเตรียมเลยนะว่าเรื่องนี้
จะต้องถูกเป็นข่าวแน่เพราะว่ามีคนถูกรางวัลจากแผงของเธอ
อืม
หนูรู้ว่ามีลูกค้าถูกรางวัลเพราะว่าแผงนั้นอะถูกเยอะมากหนูก็ยินดีทุกกลุ่มหนูอะมาเช็คยอดทีหลังว่าเขาไม่ได้โอนหนูเข้าใจว่าเขาถูกถ้าเขาถูกอะ
หนูถ้ายอดมันเข้าอะหนูสามารถโอนให้เขาได้ทันทีเลยค่ะพี่ เพราะเรารับขึ้นรางวัลด้วย รู้เขาก็ รู้ ใช่ เขาไม่ยิงยอดเข้ามาใช่ค่ะเพราะ เขาขอหนูหนูเข้าใจ อืม ก็หมายถึงตอนที่ยินดีเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วว่า ว่าถูกว่าใบ เนี้ยถูกแต่ พอไปตรวจสอบว่าเขายังไม่โอน อืม
ว่าเขาโอนมาแล้วเพราะมันเป็นปีกเนาะพี่มันก็เข้ามาเรื่อยแล้วหนูก็มีงานประจำของหนูหนูก็ยุ่ง
มากหนูก็ทำงานของหนูอยู่หนูจะมาตรวจอีกทีคือหลังห้าโมงหลังเวลา
หนูคิดว่าเออเป็นคนบ้านเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนอ่าโอเคห้าโมง
เพราะปกติซื้อขายหนูปิดก่อนหวยออกอยู่แล้วค่ะ
หนูก็ทำมานานแล้วหนูไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาขายให้เขาแล้วมีปัญหา
เพราะปกติลูกค้าถูกหนูก็โอนให้ตลอด
ซึ่งถ้าสมมุติว่ายี่สิบเก้าใบเนี่ยไม่ถูกหนูยังไม่รู้เลยว่าเขาจะจ่ายหนูหรือไม่จ่าย
หนูก็ต้องคืนให้เจ้าของก่อนไม่งั้นหนูก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
บอกแบบนี้ทีนี้ค่ะขนมค่ะยี่ปั๊วค่ะเจ้าของบริษัทขายลอตเตอรี่ค่ะ

บอกว่ากติกาทุกอย่างก็ย้ำเอาไว้ชัดเจนแล้วบอกชัดเจนแล้ว

วิปครีม อยากได้มาปรึกษากับตัวเองตัวเองก็ย้ำชัดว่า ต้องไม่เกินห้าโมง
อยากให้เห็นใจด้วยก็กติกามันชัดก็บอกแล้วว่าต้องโอนเงินกี่โมงก็คือเวลานั้นแหละ
ทีนี้ค่ะเรื่องของความเป็นเพื่อนเธอบอกว่าก็ไม่เกี่ยวกันเพื่อนก็เป็นเพื่อนแหละนะ
แต่เรื่องของการซื้อขายลอตเตอรี่มันก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกา
จะมาขอยืดเวลาต่อให้เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ได้อืม
แต่หนูอยากบอกให้เขาว่าให้เขาซื่อสัตว์กับเราหน่อย
หนูจะถามหน่อยว่าถ้าไม่มีคนถูกเขาจะโอนให้หนูไหม
หรือว่าโอนมาก่อนก็ได้อะภายในยอดแบบว่าภายในห้าโมงเนี่ย
คุณกำหนดไว้แบบหกร้อยสิบบาทถ้ามาถึงภายในห้าโมง

ใช่หนูก็เลยบอกว่าเพราะเป็นเพื่อนเพราะโทรมาคุยกับหนูว่า
ตอนนี้นะมันตอนนี้ไม่ได้นะโอนไม่ได้

การซื้อขายสำหรับกับตัวแทนใช่ไหมคะ
เรามีกฎเกณฑ์กันอยู่แล้วว่าให้โอนเคลียร์ทุกวัน
แต่ในกรณีที่แบบว่าตัวแทนแบบขอเลื่อนเวลาเป็นขอก่อนหวยออกได้ไหม
หนูก็ว่าสิบเอ็ดโมงเนี่ยคือคุณต้องเคลียร์ยอด
แล้วก็ถ้าขายไม่หมดเพราะเราไม่ได้หักเงินตัวแทนของเรา
ที่เราให้ไปขายคือว่าคุณขายได้เท่าไหร่คุณก็เอาไปเท่านั้น
ที่เหลือก็มาคืนเราเพราะเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้น
ก็คือขาดทุนไปถูกไหมคะเนี่ยหญิงอะมาขอถึงเวลาห้าโมงนะ
หนูก็เลยโอเคหญิงห้าโมงห้าโมงคุณต้องจ่ายเงินเรามานะเราไม่
คือว่าเดี๋ยวลอตเตอรี่เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขึ้นเงินเสร็จ
เราเคลียร์ให้แต่คุณต้องโอนเงินภายในห้าโมงที่คุณกำหนดไว้
ซื้อขายเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นถือว่าการซื้อขายไม่สำเร็จค่ะ
เพราะว่าหญิงถึงแม้ว่ารับเงินมาจากลักษณ์ผู้ซื้อแล้ว ครับ
ที่เป็นตัวแทนขายลอตเตอรี่ เงื่อนไขเรื่องเวลา มันต้องเป๊ะ ครับ
เขาก็บอกแล้วว่าต้องโอนไม่เกินสิบเอ็ดโมงของวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล ครับ
อุตส่าห์เลื่อนให้แล้วยอมแล้วหญิงก็ยังไม่โอนมาตามกำหนดเวลาที่เลื่อนด้วยซ้ำ
ดังนั้นการซื้อขายยังไม่เกิดขึ้นค่ะ ครับ
ส่วนที่หญิงอ้างว่าระบบการโอนมีปัญหา
จะต้องไปฟ้องร้องกับธนาคารเรื่องของการโอนเงินเอง
ถ้าหญิงจะไปบอกว่าการโอนเงินมันมีปัญหานะ หญิงก็ต้องไปฟ้องร้องกับธนาคารเองแหละ
นายรณรงค์บอกว่าส่วนตัวมองว่าการอายัดลอตเตอรี่เนี่ย
ทำไมมันเร็วจัง ทำไมอายัดเร็วๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล อืม
ทนายรณรงค์เลยบอกว่าขอฝากไปถึงคุณลักษณ์ได้ไหมคนซื้ออะค่ะ ที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายอะค่ะ อ่า ครับ
ฝากถึงลักษณ์หน่อย ลักษณ์เนี่ยนะจริงแล้วเนี่ยต้องไปฟ้องจากหญิงเอาเองนะ
เพราะว่าลักจ่ายเงินให้หญิงครบแล้วนะครับลักต้องไปฟ้องหญิง
ส่วนขนมเนี่ยที่เป็นลูกความของทนายรณรงค์เนี่ยที่มีลอตเตอรี่อยู่ในมือแล้วขึ้นเงินรางวัลไม่ได้เพราะลอตเตอรี่ถูกอายัดเนี่ย
เดี๋ยวผมจะดูเองเรื่องคดีความเนี่ยลูกความผมก็ไม่ยอมเหมือนกันทนายรณรงค์บอกแบบนี้นะคะ
ถ้าคุณหญิงเป็นเจ้าของหวยมีหวยครอบครองอยู่หน้าที่ตอนที่มีการซื้อขายหวยก็ต้องเป็นของเขา
คุณซื้อกับใครคุณไปตามมากับคนนั้นเพราะคนที่คุณซื้อด้วยเขาไม่ได้มาซื้อจากทางนี้ เขายังซื้อไม่สำเร็จไง
โดยหลักการการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นกติกาเป็นเงื่อนไขการซื้อขายของบริษัทนี้
ก่อนห้าโมงเช้าของวันที่หวยออกคุณต้องจ่ายเงินแล้ว

ใช่ครับทีนี้ด้วยความอรุมอร่วยของตัวแทนเขาเขาก็ไปตกลงไว้ก่อนห้าโมงเย็น
ปรากฏห้าโมงเย็นก็ไม่โอนมาโอนตอนหกโมงซึ่งถือว่าเขาอรุมอร่วยให้แล้ว
คุณก็ยังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการซื้อขายเพราะงั้นการซื้อขายถือว่ายกเลิก
เราได้คุยกับคุณลักษณ์ด้วยนะฮะลูกค้าผู้ซื้อคนสุดท้าย
นี่นะฮะตรงนี้นะครับคือเวลามีปัญหาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
คือระบุอยู่ข้างหลังสลากอยู่แล้วใครเป็นผู้ครอบครองผู้นั้นก็คือเป็นผู้มาขึ้นเงินได้
ต่อให้เซ็นชื่อไว้แล้วนะ แต่คนที่เอามาขึ้นเงินไม่ใช่ชื่อในลายเซ็นเนี่ยก็ขึ้นเงินได้นะ
เพราะหน้าที่ในการตรวจสอบว่าเป็นของใครเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพียงแต่ว่าถ้าตำรวจเขามาอายัดไว้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะไม่จ่ายเงินให้
คดีนี้ทนายรณรงค์เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหทำไมเรื่องอายัดเนี่ยไปถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเร็วจัง
เร็วถึงขั้นที่ คุณขนมเนี่ยที่เป็นบริษัทที่จำหน่ายลอตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาซื้อทางออนไลน์อะไรพวกนี้เนี่ยไปขึ้นเงินไม่ทันอะ
ปกติหลายคดีเนี่ยคือเขาขึ้นเงินไปก่อนแล้วด้วยซ้ำค่อยมาไล่คดีกันตอนหลัง
เพราะฉะนั้นถ้าฟังมาเนี่ยคือขนมวิปครีมแล้วก็หญิงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องโอนเงินจ่ายเงินกันเองสามคนเนี่ยนะฮะ
แล้วลักล่ะลักผู้ซื้อก็เขาจ่ายเงินกับหญิงแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างเงี้ยมันจะยังไงนะฮะ
เราได้คุยกับลักษณ์นะครับลักษณ์เนี่ย ได้เจอกับ พ่อของลักษณ์นะฮะ
ซึ่งความจริงคุณพ่อเขาเป็นตำรวจแล้วเขาไปทำเรื่องอายัดให้เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่สะดวกจะคุยอะไรเพิ่มเติมนะครับ
บอกแค่ว่าลูกสาวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ไทยลูกสาวเนี่ยทำงานต่างประเทศคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่อุดรธานี
จากนี้ไปเรื่องของคดีเนี่ยคุณพ่อซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันนะ คุณพ่อบอกว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนกับทนายความเขาดำเนินการก็แล้วกัน
ส่วนคุณลักษณ์คนที่สั่งซื้อลอตเตอรี่ วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนี่คือคุณลักษณ์นะฮะ เธออยู่ต่างประเทศนะครับ
รู้สึกจะอยู่มาเลเซียนะ ส่งหลักฐานให้คุณจิรายุทธ์
ผู้สื่อข่าวของเราได้ดูนะฮะเธอบอกเธอมีเลยสลิปการโอนเงิน
มีแชทข้อความนะที่เธอได้ซื้อลอตเตอรี่กับหญิง หญิงคือทอดที่สามนะฮะ
ข้อความต่างเนี่ยเธอบอกเธอให้ดูหมดเนี่ยสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ย
จากหญิงเนี่ยแปดใบใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปรากฏว่าหนึ่งในแปดเนี่ย
มันคือเลขสลาก ห้าห้าหกเจ็ดสองห้า และถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากได้ยืนยันการซื้อขายเสร็จเรียบร้อย
เธอบอกเธอโอนเงินเสร็จนะเก้าร้อยหกสิบบาท โอนไปเมื่อ สิบห้า กรกฎาคมตอนสี่ทุ่มหนึ่งนาที
แล้วโอนอีกครั้ง สามร้อยหกสิบ บาท ในเวลา ห้าทุ่มสามสิบสี่นาที ของคืนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
เท่ากับว่าเงินค่าสั่งซื้อสลากตามหมายเลขที่ต้องการซื้อเนี่ย
บาทเธอให้ครบหมดแล้วรวมทั้งใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
เพียงแต่ว่าสลากมันไม่ได้มันยังไม่อยู่ในมือเธอ
ถึงวันออกรางวัลในกลุ่มแชทไลน์เธอบอกเธอมีกลุ่มแชทไลน์อยู่นะ
ก็คือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมาบอกเลย
แล้วก็บอกกับหญิงว่าขอให้ลูกค้าสบายใจได้
เพราะเดี๋ยววิปครีมเนี่ยจะไปลงบันทึกประจำวันไว้ให้

ทำไมทุกอย่างมันมีปัญหาไปหมด
ไม่ได้ลอตเตอรี่อะไรต่างนานา
มันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด

ยังไงมีตัวเลขไหนบ้าง ซึ่งเขาก็ส่งกับ

และแผงที่สองนะคะ เราก็ได้ทำการเลือกตัวเลขไป
แผงที่หนึ่งและแผงที่สองส่งไปให้เขาว่าเขามีไหมเขาก็บอกว่ารอสักครู่นะคะเดี๋ยว ติดต่อ

ว่ายังมีตัวเลขอยู่ไหมซึ่งตัวเลขทุกตัวที่เราเลือกไปยังมีอยู่ครบหมดเราก็โอเคเท่าไหร่เรา
ก็โอนไปเลย โอนครั้งแรกคือเก้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
เวลาสี่ทุ่มวันของวันที่สิบห้าและรอบที่สองวันที่สิบห้ากรกฎาคมเหมือนกันค่ะแต่หลังจากนั้นซื้อเพิ่มอีกสามใบก็คือเวลา
ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งค่ะ ทางเขาก็ได้ยืนยันกลับคืนมา
ว่าโอเคเราจ่ายแล้ว ถูกไหมคะ เช็คอีกรอบนะคะ แล้วเขาก็ได้มีการส่ง
เพราะฉะนั้นลักษณ์เขาบอกว่าเขาโอนเงินให้หญิงแล้ว
ตั้งแต่คืนวันที่สิบห้ากรกฎาคมด้วย
เงินครบถ้วนแล้วก็มีหลักฐานหมดเลยว่าซื้อเลขอะไรบ้าง
แต่หญิงจะโอนให้วิปครีมกี่โมงไม่รู้
วิปครีมจะโอนต่อให้ขนมกี่โมงอันนี้
เธอไม่รู้เธอรู้แค่ว่าก็เธอโอนเงินแล้วนี่
ฝั่งคุณลักษณ์เขาบอกเขาก็มีทนายความนะฮะ
ทนายสุภสิทธิ์สิรินะครับทนายความของคุณลักษณ์นะครับ
ทนายสุภสิทธิ์เนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะโอนเงินห้าโมงเย็นหกโมงเย็น

ส่วนตัวมองว่าหญิงเนี่ยถ้าหญิงเนี่ย
ในส่วนของหญิงควรจะถูกกันเป็นพยาน
จะเรียกร้องให้หญิงรับผิดชอบรักก็ไปเอาจากหญิงสิอันนี้คงไม่ได้
แล้วเดี๋ยวจะตั้งรูปคดีพร้อมกับดำเนินคดีกับยี่ปั๊วด้วย
หลักก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วก็มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในการทำคดีนี้ให้กับลักษ

อย่างนี้ทางคุณศิริลักษณ์เนี่ยต้องไปไล่บี้ให้คุณหญิงรับผิดชอบตรงส่วนนี้ไหมครับ เพราะว่าโอนเงินให้คุณหญิงแล้ว จะจะไปไล่บี้เอาจากคุณหญิงได้ยังไงในเมื่อคุณหญิงเขาไม่ไม่ได้เป็นกองสลากอะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนขาย จะเอากฎหมายอะไรไปเอาตังรางวัลจากเขาอะเขาไม่ได้เป็นคนประกาศเชิญชวนให้ขายรางวัล
ซื้อรางวัลจากเขาไง ครับ ที่ผมผมจะจะจะตั้งรูปคดีก็คือจะตั้งดำเนินคดีกับ
ของยี่ปั๊วนั่นแหละครับ ก็คือคุณขนม ใช่ใช่ใช่คือยี่ปั๊วต้องส่งมอบลอตเตอรี่

ตามเวลาที่กำหนดไงครับ

ต้องถามเขาตรงนี้นะเขาได้รับไปบางส่วนนะ

เพราะมีคนมาทำเรื่องอายัดไว้ก่อน
เท่ากับว่าเมื่อฝ่ายหนึ่งขึ้นเงินไม่ได้

มุมของคุณลักษณ์ทนายความก็บอกแล้วว่า
เขาก็จ่ายเงินผ่านหญิงไปแล้ว

บางส่วนจ่ายไปบางส่วนถือว่า

ก็รับรู้กันแล้วว่ามีการซื้อขายกันนะ
อาจจะทยอยจ่ายหรือจ่ายไม่หมดอะไรแบบนี้นะ
แต่ขนมบอกเอ้าก็ฉันเป็นต้นทางเนี่ย

ใช่มุมนี้มุมของต้นทางคุณผู้ชมส่งข้อความมา

ซื้อประกันกับคนที่เป็นตัวแทนบริษัทประกันมาขาย
จ่ายเงินไปกับตัวแทนตัวแทนไม่จ่ายเงินบริษัท

อันนี้คุณผู้ชมส่งมานะ

บางคนก็บอกทำไมเขาไม่มาคุยกันล่ะ

เขาไม่ยอมกันเขาไม่ยอมกันก็ต้องไปว่ากันทางค
เดี๋ยวตามให้ต่อค่ะเรื่องนี้น่าสนใจค่ะ
เผื่อเกิดกับใครอีกในอนาคต